วันนี้นักข่าวก็ไปเจอนักการเมืองหลายท่าน
มีคนไปถามเรื่องของพักพลังประชารัฐว่า
ลุงป้อมจะวางมือทางการเมืองหรือเปล่า
ก็มีการตอบออกมาแล้วรวมทั้งท่านพลเอกประยุทธ์
นักข่าวก็ไปถามท่านก็บอกว่าไม่อยากจะพูดเรื่องของการเมือง
ไปดูความเห็นของท่านประยุทธ์ก่อนนะฮะ
ท่านพลเอกประยุทธ์วันนี้ก็สีหน้าสีตามเรียบเฉยครับ
นะก็ปฏิเสธจะให้ความเห็นทางด้านการเมือง

สามารถรวมเสียงได้แล้วมากกว่าสามร้อยสิบห้าเสียงครับ

ขณะที่นายธนากรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพัก
รวมไทยสร้างชาติก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีมติเข้าร่วมรัฐบาลนะครับ

แล้วก็ย้ำว่าถ้าไปไหนก็จะไปกันทั้งพักเลย
ส่วนเรื่องของกฎหมายก็ต้องสอบถามทางด้านของ
นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์หัวหน้าพักก่อน
ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวเข้าสู่ที่ประชุมพักก่อน
ส่วนตัวคิดว่ายังพอมีเวลานะครับ
ส่วนกรณีที่นายสมศักดิ์เทพสุธินแก่นำพักเพื่อไทย

เพราะว่าตนเองกับนายสมศักดิ์เองก็คุยกันตลอด
คิดว่านายสมศักดิ์เองก็หวังดีกับน้องอยากให้ทำงานกันต่อไปนะครับ
ด้านนายชัยวุฒนาคมานุสรนะฮะรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
พูดถึงกรณีที่สสพลังประชารัฐทั้ง สี่สิบ คน
จะร่วมโหวตให้กับเพื่อไทยนะว่าคงต้องมีการประชุมกันก่อนแหละนะฮะ
ตอนนี้ก็เป็นเพียงความเห็นของสอสอบางกลุ่มย้ำว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามมติภักดิ์
ถามว่าพลเอกประวิทย์ได้พูดหรือเปล่ารอบนี้จะวางมือไหม
ก็บอกว่ายังเห็นพลเอกประวิทย์ฟิตทำงานอยู่นะฮะก็จะให้วางมือตอนไหน
ยืนยันเนี่ยพักยังทำงานร่วมกันนะฮะยังไงพลเอกประวิทย์ยังอยู่มีลุงก็มีเรานะครับ
ด้านหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนานะครับคุณวราวุฒิศิลปอาชาก็บอกว่า
ออกมาโต้นะฮะเรื่องของกระแสข่าวที่บอกว่าโคต้ารัฐมนตรีจะมีสัดส่วนเก้าสสต่อหนึ่งรัฐมนตรีหรือเปล่า
บอกว่าสุดท้ายก็คงต้องดูก่อนนะฮะว่ารวมกันแล้วเป็นอย่างไร
ฝากรัฐบาลจะมีกี่เสียงถ้าสามร้อยกว่าเสียงอย่างที่เป็นข่าวหารออกมา
ก็อยู่ที่สักแปดเก้าเสียงต่อหนึ่งตำแหน่งนะซึ่งตามประเพณีที่ทำมา
ก็ต้องพูดคุยกันก่อนที่จะโหวตแหละอะไรแบบนี้ส่วนตัวก็จะได้นั่งเก้าอี้ไหน
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องของวางตำแหน่งกระทรวงนะครับ
ด้านประธานวุฒิสภาครับนายพรเพชรวิชิตชลชัยเองก็บอกว่าเดี๋ยววันโหวตเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอทางด้านของประธานสภากลับมาจากการที่ไปปฏิบัติภารกิจที่อินโดก่อน
ว่าจะกลับมาวันนี้เดี๋ยวเบื้องต้นจะหามรือกันในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้
เดี๋ยวจะต้องหามรือว่าจะกำหนดวันอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนตัวเองก็เข้าไปอวยพรวันเกิดท่านพลเอกประวิทย์แล้วเมื่อวาน
ยืนยันว่ายังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องการเมือง
หรือว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ